ทุกผู้ชมครับมีเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นนะฮะ
มีคนทำกล่องทองเนี่ยตกแถวนครปฐมนะฮะ
แล้วในกล่องทองมีน้ำหนักทองรวมกันอยู่เนี่ยสิบเจ็ดบาทกว่า
คิดเป็นเงินก็เกือบห้าแสนนะฮะ
นี่นะครับแต่โชคดีมากมีพระรูปหนึ่งท่านออกบินทบาทแล้วท่านเก็บเอาไว้ได้พอดี

แล้วนี่ฮะก็เจอเจ้าของนะครับ
มารับมอบส่งมอบกันเรียบร้อยทองอยู่ครบถ้วนนะครับ
พระวิโรธนะครับท่านเป็นพระลูกวัดวัดหนองงูเหลือม
บอกว่าตอนเช้านะครับนี่ฮะหลวงพ่อนะฮะ
ตอนเช้าเนี่ยได้ออกไปบินทบาทตามปกติ
ตอนขาไปเจอกล่องอยู่กล่องนึง ขากลับเจออีกกล่องนึง
ก็เลยเก็บเอาไว้ไม่รู้ว่าใครทำกล่องอะไรตก
พอมาเปิดดูเนี่ยพบว่าเป็นทองคำนะฮะ
เป็นสร้อยทองคำนะสร้อยคอสร้อยข้อมือเนี่ยเยอะมาก
มีเงินสดด้วยนี่ฮะ มันเยอะมากฮะคือ มูลค่าเนี่ย
แสนกว่าเกือบห้าแสนนะครับน้ำหนักทองนี่สิบเจ็ดบาทกว่า
พระวิโรธท่านเอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับ
ผู้ใหญ่พิเชษไทยวัฒนานนท์ผู้ใหญ่บ้านชุมชนหลอง
ชุมชนหนองงูเหลือมนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่นี่ฮะเสื้อขาวนี่ฮะตรงกลางนะครับผู้ใหญ่พิเชษ
เพื่อที่จะกระจายข่าวจนเจ้าของกล่องทองเนี่ย
เขาเห็นเขาก็เลยติดต่อขอรับทองคืน
กล่องที่เก็บได้นะครับมีทองรูปภัณฑ์ทั้งสร้อยคอ
สร้อยข้อมือแหวนด้วยรวมแล้วน้ำหนักสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์
มีแบงค์ร้อยอีกสองใบมีพระเครื่องอยู่ด้วยนะฮะ
หลังจากโพสต์ไปก็ เจอเจ้าของติดต่อมาก็เลยทำการวีดีโอคอลหากันก่อน
แล้วก็ตรวจนับสิ่งของนะทางวีดีโอคอร์
ปรากฏว่าขาดแหวนไปอีกสองวง
ผู้ใหญ่พิเชษก็เลยพาชาวบ้านไปหาแหวนตรงจุดที่เจอกล่องทองนั่นแหละ
แล้วก็ไปพบแหวนอีกสองวง
ทีนี้คำถามก็คือเออแล้วทำตกแบบไหนอะไรยังไง ค่ะ
มาตกแถวถนนนี่ฮะเข้ามาถึงเนี่ยป่าย่าข้างทางมีไร่อ้อยด้วย
ผู้ใหญ่พิเชษบอกว่าคนที่ทำตกเจ้าของทองคำเนี่ยนะฮะเป็นคนต่างพื้นที่
มาทำงานที่หนองงูเหลือมนะครับที่นครปฐม
แล้วกำลังจะไปงานบวชหลานที่โคราช
ทองที่ตกเนี่ยคือทองที่จะเอาไปให้หลานนะฮะ
ตอนที่เดินทางไปก็มัดกล่องทอง

ซึ่งมัดรวมอยู่บนหลังคารถ

มารู้อีกทีก็คือขับรถไปถึงโคราชแล้ว

แล้วก็เห็นเฟซบุ๊คเขาประกาศตามหาเจ้าของกล่องทองพอดีนะครับ

เจ้าของทองก็เลยมอบเงินหนึ่งหมื่นบาทให้
กับทางตำบลหนองงูเหลือมนะครับ
เพื่อให้ผู้ใหญ่บ้านเอาไปใช้พัฒนาสิ่งต่างในพื้นที่

เพราะชาวบ้านนี้เขามาช่วยตามหากันแบบโอ้โหเยอะแยะเลยอะค่ะ
จนไปเจอแหวนเพิ่มอีกสองวงที่ว่าหายไปฮะ